ก็ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งนักชกไทยนอกจากกัปตันที่จะลงแข่งขันในวันศุกร์นี้นะครับ
ก็จะพบกับนักชกจากญี่ปุ่น
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเพชรดำก็เพิ่งไปแพ้ให้กับรถถังจิตเมืองนนท์มานะครับ
เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยเพชรดำก็กลับมาฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ทำร่างกายเพื่อขึ้นสังเวียนอีกครั้ง
เพชรดำจะขึ้นชกกับทาอิกินาอิโตะจากญี่ปุ่นนะครับ
เพชรดำก็เผยถึงความพร้อมว่าทาอิกิเป็นมวยสไตล์ที่คิกบ็อกซิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แม้ว่าทางทาคีอิจะเคยชกกับมวยไทยหลายคนนะครับ
แล้วก็ชนะในกฎิกานี้มาหลายครั้งในศึกวัน
แต่เท่าที่ดีเท่าที่ดูนะครับก็ยังไม่ค่อยถนัดกับมวยไทยเท่าไหร่นักนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเพชรดำก็บอกว่าตัวเขาได้เปรียบกว่าเยอะนะครับ ก็ผมดูในดูดูหลายเทปอยู่ครับดู
ผมดูแล้ว ยังผมว่า ไม่น่ากลัวครับ
บนมือถือนะครับ One Super App รวมถึง YouTube One Championship นะครับเริ่มคู่แรกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ส่วนทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะเข้าสัญญาณสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับในวันศุกร์หน้านะครับ นี่เป็นกีฬาทั้งหมดในวันนี้นะครับก็วันนี้ดูกีฬาให้